ที่ไทยรัฐกรุ๊ปร่วมกับพันธมิตรต่างในการจัดหา
แล้วก็ส่งไปยังประชาชนนะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ
เรามาอัปเดตความคืบหน้าในโครงการที่ไทยรัฐกรุ๊ป
จัดทำขึ้นเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ
โครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อฮะ
โดยไทยรัฐกรุ๊ปประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับภาคเอกชนนะครับ
เพื่อสนับสนุนการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อ

ตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยทางบริษัทในเครือมีความเชื่อว่าหากตรวจหาเชื้อได้รวดเร็วเท่าไหร่
ลดการเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อได้มากขึ้นนะครับ
ก็มีพันธมิตรภาคเอกชนและก็ประชาชนร่วมระดมเงินสนับสนุนกันจำนวนมากครับ
วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปยังคงส่งมอบชุดตรวจอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ชุดตรวจให้กับจิตอาสากลุ่มเส้นได้นะฮะ
เพื่อนำไปตรวจหาเชื้อให้กับประชาชน
ถือว่าเป็นการสนับสนุนชุดตรวจให้เส้นได้เขาเป็นครั้งที่สองนะคุณ
เพราะเราก็เห็นว่าทางเพจเส้นได้ก็ทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างมากเลยนะครับ
จากที่ผ่านมาได้มีการประสานหน่วยงานรัฐมูลที่และภาคเอกชน
เพื่อที่จะมีการส่งชุดตรวจให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้ได้มีโอกาสในการตรวจหาเชื้อนะครับ
สั่งให้มีการจัดชุดตรวจฟรีให้กับประชาชน
และอนุญาตให้ขายชุดตรวจในราคาที่จับต้องได้นะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ของไทยรัฐกรุ๊ปนะฮะคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับ
กล่าวถึงโครงการในครั้งนี้ที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง
โดยขอขอบคุณความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนและประชาชน
ที่เห็นความเร่งด่วนของโครงการนะครับ
ได้ร่วมสนับสนุนเงินเข้ามาจำนวนมาก
จนทำให้ไทยรัฐกรุ๊ปทำได้เกินจากเป้าหมายที่วางไว้
ได้รวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ชุดตรวจนะครับ
เพราะตอนแรกเราวางไว้ก็สูงนะหนึ่งแสนชุดตรวจนะครับ
แล้วก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพันธมิตรภาครัฐบาลและเอกชนนะครับ
ที่ได้ส่งทีมคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นได้จริงในระยะเวลาอันรวดเร็ว
ซึ่งไทยรัฐกรุ๊ปก็หวังว่าโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อในครั้งนี้
จะได้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกสังคม
ผลักดันให้เราร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็ขอให้คำมั่นว่าพันธกิจที่สำคัญของเราก็คือ
พร้อมจะยืนหยัดเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ที่จะร่วมกันพาประเทศไทยก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันนะฮะ
ยินดีที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วค่ะ
ก็คือเป็นคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
แต่ว่าเราก็หวังว่ามันจะไม่ต้องมีสถานการณ์ที่มันวิกฤต
เหมือนกับในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาอีกแล้วเนี่ย
หลังจากนี้ก็คืออยากจะให้สถานการณ์โดยรวมของประเทศ
ทุกภาคส่วนทุกหย่อมย่ามันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
จนจนมันไม่ต้องมีความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ที่จะมาแบบเออช่วยพากันให้ทั้งประเทศแบบไปข้างหน้าต่อไปได้อะไรเงี้ย
หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ
ด้านของหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นได้
ก็คือคุณคริสโปรตานันก็ขอบคุณไทยรัฐกรุ๊ปและเอกชน
ที่สนับสนุนชุดตรวจให้กับกลุ่มจิตอาสาเส้นได้

จากนี้ก็จะนำไปตรวจคัดกรองให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตและเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ

ถือว่ายังขาดบุคลากรทางการแพทย์และจิตอาสา
ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ขอขอบคุณทางไทยรัฐนะครับและพันธมิตรมากนะครับ
ที่ร่วมกันสนับสนุน เอ ที เค ให้เส้นได้ไปตรวจกับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ตรวจกับที่ที่คนที่เป็นประชาชนนะฮะ

เราใช้ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ

ในการที่จะจำกัดการระบาดครั้งนี้ได้ครับ
และจากการเก็บข้อมูลของกลุ่มเส้นได้นะครับ
มีคนติดสี่คนก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ไงคุณ
แต่ว่าถือว่าจำนวนคนติดลดลงจากเดือนที่แล้วนะครับ

คือตรวจร้อยเจอคนติดสิบนะฮะแต่เดือนนี้

เขาก็มันเห็นสัดส่วนเห็นสถิติว่ามันลดลงอะนะคะ
ใช่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ
พันธมิตรทุกภาคส่วนเลยนะครับ
ในการที่ได้ร่วมสนับสนุนในโครงการนี้
ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
เพราะถ้าไม่มีท่านไม่มีผู้สนับสนุนอย่างเอกชน

โครงการนี้ก็จะไม่สำเร็จเกินเป้าหมายแบบนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและดูแลประชาชนในสังคมไทยนะครับ